เหตุการณ์ที่เมื่อวานก็ถือว่าเป็นเหตุที่มีการนำเสนอข่าวไปแล้ว
กรณีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่ราชบุรีนะฮะ
ก่อเหตุบุกชิงตัวผู้ต้องหาตัดไม้ไผ่รวกในเขตป่าสงวน
ทีนี้ครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเข้ามอบตัว
เราก็ต้องฟังข้อมูลจากทางผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านด้วยนะ
ว่าจริงแล้วเขามีเหตุผลอะไรถึงต้องเข้าไปช่วย
รวมถึงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านรายนี้ได้มีการปฏิเสธ
บอกว่าเขาไม่ได้เป็นผู้มีอิทธิพล
และไม่ได้ยิงปืนข่มขู่เจ้าหน้าที่แต่อย่างใดนะครับ
คุณผู้ชมเราย้อนไปดูเหตุการณ์ช่วงที่มันเป็นคลิป
แล้วก็เป็นเป็นข่าวก่อนฮะ พริกด้วยตรงนี้ตรงนี้ว่าจะปลูก มะเขือ มะเขือใช้ครับหัวหน้า พริก พริกก็ไม่ได้ใช้มะเขือก็ไม่ได้ใช้ มันจะใช้ได้ไงอะ ใช้หัวหน้าใช้ เราผมขอหัวหน้าก็แล้ว มันไม่ได้เหรอโหคุณทำอย่างนี้มันมันเกมันมันอะไรว่ามันลบหลู่เจ้าหน้าที่เกินไป เนี่ยนะครับ

เจ้าหน้าที่เขาเข้าไปบุกจับนะครับ
คนที่ตัดไม้ไผ่รวกในเขตป่าสงวนนะฮะ
แล้วก็เป็นนาทีที่นายสุริยนต์ชมพูพันธ์ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
หนองนกกระเรียนที่หมู่สี่ตำบลรางบัว
อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับ
ได้เข้าไปเจรจากับเจ้าหน้าที่
ขอให้ปล่อยรถบรรทุกไม้ไผ่รวก
โดยบอกกับเจ้าหน้าที่ว่าจะนำไปใช้ในแปลงปลูกผักเท่านั้นเองนะครับ
รายละเอียดที่มาของเหตุการณ์นี้มันมีสองช่วงคุณ

ก็คือหัวหน้าหน่วยป้องกันรักษาป่าที่
บสามพุยางนายสุชาติบัวบาง
พร้อมกับเจ้าหน้าที่เข้าตรวจยึดรถบรรทุกไม้ไผ่รวก

ที่ถูกลักลอบตัดภายในเขตป่าสงวนแห่งชาติ

แล้วก็มีการควบคุมตัวผู้ต้องหาได้ห้าราย
ซึ่งเป็นคนตัดไม้ไผ่เหล่านี้นะครับ
แต่ว่าปรากฏว่ามีนายสุริยนต์

พร้อมกับภรรยาได้ขับรถเข้ามา
ยังจุดที่เจ้าหน้าที่กำลังจับกลุ่มผู้ตัดไม้อยู่
แล้วก็มีการใช้ปืนลูกซอง

ทำทีทำท่าลักษณะเหมือนข่มขู่นะครับ
แล้วก็จะชิงรถบรรทุกไม้ไผ่รวก
แล้วก็ช่วยเหลือผู้ต้องหาทั้งห้ารายหลบหนีนะครับ
ส่วนเหตุการณ์ช่วงที่สองเกิดขึ้นในช่วงพบค่ำของวันเดียวกันนะครับ
ก็เจ้าหน้าที่ป่าไม้ได้ติดตามรถบรรทุกไม้ไผ่รวกที่หลบหนี
ได้ที่บ้านหมู่ที่สิบตำบลรางบัวก็เลยมีการสกัดรถเอาไว้ได้นี่เหตุการณ์ที่สอง
แต่ว่านายสุริยนต์ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหนองนกกระเรียนกลับข่มขู่ไม่ให้เจ้าหน้าที่ยุ่งเกี่ยว
และขณะรอตำรวจนายสุริยนต์ได้โทรศัพท์หาพักพวกนะครับ
ก่อนจะมีชาวบ้านประมาณสามสิบคนนะครับก็เข้ามารุมล้อมเจ้าหน้าที่นะครับ
แล้วก็มีการขนไม้ไผ่รวกลงจากรถบรรทุกและทิ้งไว้ข้างทางนะครับ
แล้วก็มีการพาตัวนายสุริยนต์ขับรถหลบหนีไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ได้เข้าแจ้งความให้ตำรวจจับกลุ่มบุคคลทั้งหมดมาดำเนินคดี
ไม่ว่าจะเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหนองนกกระเรียนนะครับ
คนที่เป็นผู้ต้องหาในการลักตัดไม้ไผ่รวกห้าราย
แล้วก็คนที่เข้ามาช่วยเหลือผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและผู้ต้องหาอีก สามสิบ ราย
อันนี้ทางหัวหน้าหน่วยป้องกันรักษาป่าเขาแจ้งความเอาไว้หมดเลยนะครับ
ทีนี้ครับช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะฮะ
นายสุริยนต์ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหนองนกกระเรียน
เข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสพทุ่งหลวง
เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาที่ทางหัวหน้าหน่วยป้องกันรักษาป่าเขาไปแจ้งไว้
ทีนี้ครับฟังความจากนายสุริยนต์ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับ
เขาปฏิเสธบอกเขาไม่ได้ควงปืนแล้วก็ไม่ได้ยิงเจ้าหน้าที่นะฮะ
แล้วก็ไม่มีเจตนาในการชิงตัวผู้ต้องหา
ตัวเขาไม่ได้มีอิทธิพลตามที่เป็นข่าวนะครับ
แล้วที่มีการกล่าวถึงกรณีที่เอาชาวบ้าน สามสิบ คนมาปิดล้อมเจ้าหน้าที่
ตัวนายสุริยนต์บอกว่าไม่มีไม่ได้เกิดเหตุการณ์ที่เข้ามาเป็นญาติกันทั้งหมด
ไม่ได้ไประดมชาวบ้านมาปิดล้อมนะฮะมาใช้กำลังข่มขู่เจ้าหน้าที่นะครับ
แล้วก็เขายังบอกว่าตอนนั้นเขาโดนเจ้าหน้าที่ล็อกแขนไว้ด้วยซ้ำ
แม้จะรับโทรศัพท์ยังรับไม่ได้เลยเจ้าหน้าที่ก็ไม่ให้รับนะฮะ
ส่วนไม้ไผ่จะนำไปปลูกผักแล้วก็ไม่ได้นำไปขาย
ไม่ได้มีเจตนาในการลักลอบตัดไม้ไผ่รวกในเขตป่าสงวนไปขายนะฮะ
ขณะที่ชาวบ้านนะครับก็บอกว่านายสุริยนต์ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
ได้มีการเล่าให้กับชาวบ้านฟังเหมือนกันว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
ตัวผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกับภรรยาเดินทางไปที่เกิดเหตุจริง
แล้วก็นำปืนลูกซองยาวลงไปจากรถ แต่ไม่ได้เป็นการข่มขู่ไม่ได้ยิงเลยนะ ค่ะ
แบบนี้ไม่ได้ยิงปืนข่มขู่เจ้าหน้าที่เพื่อหวังจะชิงตัวผู้ต้องหาแต่อย่างไร
และที่ผ่านมาเนี่ยชาวบ้านบอกว่านายสุริยนต์ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
ก็เป็นที่รักใคร่ของคนในหมู่บ้าน นะครับส่วนเรื่องของคดีนะฮะ
หลังจากผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านรับทราบข้อกล่าวหาแล้วนะฮะ
ญาติก็เตรียมยื่นประกันตัวนายสุริยนต์ต่อไปนะครับ
แต่ทีนี้ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจแล้วล่ะต้องฟังความทุกด้านทุกฝ่ายนะครับ
ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะฮะฟังจากหัวหน้าหน่วยป้องกันรักษาป่าฟังจากทางด้านของผู้ที่ตกเป็นผู้ต้องหาก็คือผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและคนอื่นๆด้วยนะครับ
ก็เป็นการทำหน้าที่ในเรื่องของการคลี่คลายคดีของตำรวจเขานะฮะ